ขึ้นเหนือกันหน่อยนะคะไปที่จังหวัดลำปางค่ะ
เอาอีกแล้วเหตุการณ์เห็นเพื่อนเป็นหมูป่า
เพื่อนสองคนใช่ค่ะบุญธรรมกับธนูเป็นเพื่อนกัน
คุณผู้ชมอยู่หมู่บ้านเดียวกันชวนกันไปหาเห็ดป่าแล้วก็ล่าสัตว์ป่าบนภูเขา
ปรากฏว่าบุญธรรมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
คิดว่าหมูป่าใช้ปืนลูกซองที่พกมาค่ะ
ลั่นไกลยิงเข้าไปตรงเงาตะคุ่ม
แต่เงานั้นไม่ใช่หมูป่ากลายเป็นธนู
สุดท้ายธนูหนึ่งนัดแปดรูค่ะ
เพราะว่ากระสุนที่ใช้เป็นกระสุนลูกปลาย

ใช่ค่ะที่หน้าอกหนึ่งนัดนะคะหนึ่งรูแล้วก็ที่ขาเนี่ยเจ็ดรูด้วยกันนะคะ

ต้องไปลำเลียงศพผู้ตายก็คือคุณธนูสายคำอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
ลงมาจากบนภูเขาชมพูในพื้นที่ป่า
หมู่ที่หนึ่งของตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางค่ะ
คุณผู้ชมนี่ก็ต้องมีการใช้ผ้าห่อศพ
แล้วก็หามลงมาแบบนี้ทุลักทุเลค่ะ
เพราะว่าจุดที่ผู้เสียชีวิตโดนยิงก็คือบนภูเขาสูง
วิธีการก็คือใช้การลำเลียงเดินเท้าลงมาค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือบุญธรรมล่ำสูงอายุหกสิบห้าปี

เขาเล่าบอกว่าช่วงเย็นวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
บุญธรรมชวนผู้ตายก็คือคุณธนูไปหาเห็ดป่าล่าสัตว์ป่า
กระทั่งตีห้าของวันที่ยี่สิบกันยายน

บุญธรรมอย่างที่บอกไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม

ก็เลยใช้ปืนลูกซองยิงออกไปนะคะ
ไม่ทันได้สิ้นเสียงปืนเพื่อนร้องโอ๊ย
เท่านั้นแหละค่ะล้มฟุบลงเลยสำหรับคุณธนูนะคะ

หลังจากที่เกิดเหตุแล้วคุณบุญธรรมเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งเพื่อนนะคะ
พยุงคุณธนูมาอยู่ในที่ปลอดภัย
แล้วลงมาที่หมู่บ้านรีบแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบ
ผู้ใหญ่บ้านพาฝ่ายปกครองขึ้นไปช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
แต่ว่าคุณธนูเขาก็เสียชีวิตแล้วค่ะ
ส่วนบรรยากาศการจัดงานศพเมื่อวานนี้นะคะ
คุณผู้ชมก็แน่นอนว่าเป็นไปด้วยอย่างโศกเศร้า
มีชาวบ้านแล้วก็ญาติญาติมาร่วมพิธีกรรมนะคะ
คุณพ่อของผู้ตายบอกว่าคือท่านก็น่ารักมากนะ
ท่านบอกว่าเข้าใจไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะเข้าใจว่าคุณบุญธรรมไม่ได้ตั้งใจหรอก
ไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงคุณธนูซึ่งเป็นลูกชายนะคะ
ก็คิดซะว่าลูกชายทำบุญมาเพียงเท่านี้นะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเรื่องของการดำเนินคดีนะคะ
แม้ว่าไม่ได้เจตนาก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตำรวจสภเมืองปานแจ้งข้อกล่าวหากับบุญธรรม
ในข้อหากระทำการโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ต้องออกระเบียบแล้วนะเวลาใครจะเข้าไปล่าสัตว์ในพื้นที่

เพราะว่ากี่ศพต่อกี่ศพแล้วนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา

จริง แบบนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ